ทุกผู้ชมครับตามความคืบหน้าเรื่องของพระประมูลหน่อยครับ
นี่ก็วันที่สามแล้วยังหาไม่เจอ
พระประมูลมาทาอายุหกสิบปีพระลูกวัดโพธิญาณ
ตำบลหนองโพรงอำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี
บวชได้วันเดียวหายไปเลย

พระประมูลก็ไปรับจ้างไถดินไถที่ ของวัดอีกแห่งหนึ่งในพื้นที่นี่แหละนะครับที่ปราจินบุรีเนี่ย
ปรากฏว่าพื้นที่แถวนั้น เขาว่ากันว่าเนี่ยมีทั้งต้นตะเคียนนะมีทั้งเจ้าท่งเจ้าที่ต่าง
นานาไถไปก็บ่นไปด่าไปไปชนตอไม้ตอตะเคียนบ้างอะไรบ้างเจอจอมปลวก ไปปัสสาวะรถจอมปลวกอีก กลับบ้านมีอาการแปลก
เหม่อลอย เหมือนกับรู้สึกเหมือนกับว่ามีศพตามมาอะไรพวกนี้นะครับ ทางภรรยา ก็เลยบอกว่าถ้างั้นไปบวชแล้วกัน
จะได้ อุทิศส่วนกุศลอะไรกันไป บวชได้ แค่คืนเดียวแล้วฮะ เพื่อนพระที่บวชด้วยกัน
ปรับไถที่มาทำบุรณะฟื้นฟูเนี่ยเพราะว่าเป็นที่ป่าช้าเก่าเนี่ย
เขาก็ยืนยันว่าไม่ไม่ใช่นะไม่ได้มีเรื่องราวเกี่ยวกับอาถงอาถรรพ
ลี้ลับอะไรทั้งสิ้นนะค่ะภรรยาก็บอกว่าไม่มีนะ
ก็เลยไม่รู้ว่าตกลงแล้วหายไปไหนอะไรยังไงกันแน่นะครับแต่วันนี้
วันที่สามแล้วที่ยังหาไม่เจอเนี่ยภรรยาของพระประมูลก็เริ่มเครียด อืม
เนี่ยฮะคือไม่ใช่ว่าจะเครียดเรื่องสามีหายไปอย่างไร้ร่องรอยอย่างเดียวแล้ว
แต่ทีนี้ข่าวมันเริ่มไปไกล อ่าบางข่าวก็ไปบอกว่าเนี่ย
พระประมูลเนี่ยถูกบังคับให้มาบวช ครอบครัวบังคับให้มาบวช ค่ะ
ทั้งทั้งที่เขาไม่อยากบวชเขาก็เลยหนีไปเลยก็มีอ่า
ข่าวก็บอกว่าเพราะพระประมูลเนี่ยมีปัญหาเรื่องที่ดินกับหลานชาย
ขัดแย้งกันเรื่องที่ดงที่ดินเรื่องที่ดินมรดกอะไรพวกนี้นะครับ
แต่ทางครอบครัวก็ต้องออกมายืนยันอีกครั้งว่าไม่ใช่นะฮะ มีหลักฐานอย่างเดียวครับ
ที่พอจะ สืบหากันได้ ก็คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
ของ อ่าบ้านหลังหนึ่งที่อยู่แถววัดนะครับ ที่จะเห็นภาพในคืนวันก่อนที่พระประมูลจะหายไปในตอนเช้าแล้วหาไม่เจอเนี่ยนะครับ
ในคืนนั้นประมาณเที่ยงคืนสี่สิบเก้าตามเวลาจากกล้องวงจรปิด
มีจักรยานยนต์วิ่งเข้าซอยวัดนะฮะแล้วก็วิ่งออกไปตีหนึ่งสองนาทีนะ
ของคืนวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนนะแล้วเช้ายี่สิบห้าก็หายไปเนี่ยนะครับ
อ่าซึ่งเป็นช่วงที่ ออกไปเนี่ยภาพมันก็ไม่ค่อยชัด
แต่ว่าทางเจ้าของบ้านเจ้าของกล้องวงจรปิดชื่อนายบุญเที่ยงแก้วตา
บอกว่าถ้าดูแล้วเนี่ยมันก็คล้ายกับมีคนนั่งซ้อนท้ายออกไปด้วยเหมือนกันนะ
เหมือนจะห่มผ้าเหลือง ก็อาจจะเป็นพระประมูลก็ได้หรือเปล่า
ที่จะซ้อนท้ายรถใครออกจากวัดไปแล้วก็ไม่รู้ว่าใครเนี่ย

ใครรถใครนะแต่กล้องบ้านผมดูไม่ติดแปลก รถในกล้องวงจรปิดเนี่ย มันเป็นรถคัน เออคุณคุณ เออคุณไหมฮะ มอไซค์ ที่ที่ดูอยู่บ้านพี่สาวผมเนี่ย ไม่คุ้นเลยปกติรถทั่วไปที่ผมเคยเห็นนี่เลยที่รถวิ่งที่
แบบนี้วิ่งผ่านไปผ่านมา คิดว่าเป็นคนนอกหมู่บ้านไหมมารับไปหรือว่าคิดว่าคนในหมู่บ้านนี่แหละ ถ้าคนมารับไปต้องผมก็ต้องเป็นคนนอกหมู่บ้าน ไม่ใช่คนในหมู่
เพราะคนในบ้านก็ต้องรู้ต้องอะไรก็ไม่
ขณะที่ทางเจ้าวาดวัดเกาะเค็ดนะครับที่พระประมูลบวชอยู่แล้วก็หายไปนะครับ
ท่านก็บอกว่าเมื่อตีสองคืนยี่สิบสี่มิถุนายน
ช่วงที่พระประมูลได้หลบหนีไปเนี่ยไม่มีใครรู้เพราะ
ก็เป็นช่วงที่พระที่วัดก็จำวัดหมดแล้ว ก่อนจะหายตัวไปรู้แค่ว่าพระประมูลมาบอกกับท่านเจ้าวาดว่า
สงสารลูกกับเมียที่มาจัดงานบวชให้อย่างใหญ่โต
อยากจะศึก ถ้าหลวงพ่อไม่ศึกให้ผมเนี่ย
เดี๋ยวผมไปศึกวัดอื่น แล้วเช้ามาก็หายไปเลยฮะ
เพราะฉะนั้นท่านเจ้าวาดวัดเกาะเค็ดบอกว่าไม่มีหรอก
มีอาถรรพ์ลี้ลับผีบังตาหาไม่เจออะไรพวกนี้

ตัวไปกันหนีไปตั้งแต่ตีสองกันเนี่ยแหละหายไปเนี่ยแล้วญาติก็ตามหาพี่น้องก็ตามหากันทั่วไป ทั่วที่นี่ญาติเขามานั่งคอยอยู่เดียว ไอ้คู่ทรงก็บ้าก็อยู่ในวัดเขาก็ด่า
มันเนี่ย ไม่อย่าไปงมงาย

เราไม่รู้ว่าแกหนีก็มาให้คนไปเฝ้าแล้ว
ศักดิ์สิทธิ์ลี้ลับละไปกันไปนี่นี่แหละ แต่ภาพกล้องวงจรปิดเป็นภาพคนซ้อนท้ายพารับไป ก็แกคงจะ
โทรมาก็มีเบอร์โทรศัพท์จะให้ใครไปรับแกก็ไม่รู้อะตอนเนี้ย เพราะแกมีโทรศัพท์
เนี่ย แกไม่ใช่คนกินเหล้าเมายาไปคนอื่นเขาเนี่ยแกคนขยันผัดเพียรได้ตัวแกใหญ่ เนี่ย ด้วยที่
มาปงผมแกก็ดีผมผ้ามามาลาทำวัดเต็มเต็มมาที่รับศีลแล้วก็ไป ตอนนี้ครอบครัวเขาเป็นยังไงบ้าง ครอบครัวเขาก็ลูกเขาสิร้องไห้
ตามผัวไปแล้ว ไม่รู้พ่อเขาไปยังไงหาตัว
อะไรก็ไปเจอเนี่ยเขาก็คอยอยู่ ยี่คนก็ว่า
คือทางครอบครัวบอกว่าก็มืดแปดด้านนะครับเพราะว่าตอนนี้ไม่รู้จะเชื่อใครแล้ว เชิญร่างทรงมาก็หลายคน บอกว่าเดี๋ยว ค่ะ
สามโมงวันนั้นจะเจอเดี๋ยววันนี้จะเจอก็ยังไม่เจอ ตกลงผีบังตาหรือว่าไปซ่อนตัวกันแน่
นั่นน่ะสิก็เลยบอกว่าตอนนี้ขอยึดตำรวจก็แล้วกันค่ะนะ
หลักฐานก็คือกล้องวงจรปิดนะที่พอจะเป็นหลักฐานที่พอจะเห็นได้
เพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าดูแล้วเนี่ยแม้จะไม่ชัดแต่เห็นได้ว่าเป็นคนสองคน
นั่งซ้อนรถจักรยานยนต์กันไปแล้วก็มีปลิวปลิวอยู่เนี่ย
ลักษณะเหมือนย่าม อืม อ่านะฮะตอนนี้ทางครอบครัวก็เลยบอกว่า
อยากให้ตำรวจเนี่ยหาให้เจอเร็วนะฮะเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นห่วงมาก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
คือเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ก็ยังไม่ได้ลดละนะฮะก็ยังเป็นในจุดต้องสงสัย
อย่างเช่นจุดที่คิดว่าอาจจะไปหลบซ่อนตัวตามกระท่อมปลายนา
เพราะว่าในกุฏิที่วัดเนี่ยพระประมูลได้นำเครื่องนอนติดตัวไปด้วย
แต่ก็ยังไม่เจอเท่ากับว่าตอนนี้ยังหาไม่เจอ
ก็อาจจะเป็นไปได้ก็คือไม่อยากบวชจริง
ค่ะอาจจะแบบหนีออกไปเลยไม่อยากบวชแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถ้ายังไม่ได้ศึกเนี่ยอาจจะไปหลบอยู่ที่ใดที่หนึ่ง
ศึกแล้วทีนี้ก็ไม่รู้ไปถึงไหนแล้วนะคะแต่เอาเป็นว่าครอบครัวเขาเป็นห่วงนะฮะ
ยังไงก็ติดต่อเขาหน่อยก็แล้วกัน ครับ นะคะ